ดูอีกเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักเราสองสามคนอีกแล้ว

สามคนผู้หญิงคนนึงคบกับผู้ชายคนหนึ่งใช่ไหมคะ
แต่สุดท้ายแล้วมารู้ว่าผู้ชายคนนี้มีเมียอยู่แล้ว
ผู้หญิงคนนี้ก็เลยตัดสินใจขอแยกทาง
ขอแยกทางไม่พอค่ะแทนที่เรื่องนี้มันควรจะจบ
ปรากฏว่าเมียคนที่เขาเป็นแฟนกันอยู่แล้วเนี่ยนะ
ไม่พอใจผู้หญิงคนนี้ตามมาตบถึงที่
แล้วที่ช้ำหนักไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชม
ฝ่ายชายที่เป็นคนเคยรักกัน ช่วยกันรุมทำร้ายร่างกายด้วย

เออผู้หญิงที่ถูกทำร้ายในคลิปเนี่ยนะ
เขาให้ข้อมูลบอกว่าผู้ชายสองคนและผู้หญิงหนึ่งคนเนี่ย

หนึ่งในผู้ชายคนนั้นเป็นอดีตคนรักของเธอเอง
เธอเนี่ยรู้มาว่าผู้ชายคนนี้มีเมียแล้วเธอเลยเลิกคุย
แต่กลายเป็นว่าทางฝ่ายเมียของผู้ชายที่เธอเคยรักเนี่ยไม่ยอมจบเรื่อง

ไปทำงานที่ไหนพักที่ไหน
ก็ตามมาหาเรื่องหลายครั้งหลายคราวจนเธอต้องลาออกจากงานนะคะ
แล้วคุณดูสินั่นผู้ชายตบผู้หญิงนะ
คุณเห็นไหม แล้วผมย้ำนะผู้ชายมาสองคน
ใช่เนี่ยเตะผู้หญิงคนนึงผู้หญิงจิกหัวตบแล้วผู้ชายก็เตะด้วยต่อยด้วย
คือ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา

แฟนเก่าพร้อมกับเมียของแฟนเก่าและเพื่อนที่เป็นผู้ชายตามมาติดติดเลย
ฝ่ายเมียเปิดฉากตบก่อนเลยค่ะเธอก็เลยสวนกลับอ้าวตบมาตบกลับไม่โกงไง
ฝ่ายเมียตบมาเธอก็เลยตบกลับไปจนฝ่ายเมียล้มลง
พอเห็นเมียล้มเท่านั้นแหละค่ะแฟนเก่าเธอทนไม่ได้ขึ้นมา
เข้ามาช่วยเมียกระทืบเธอทันทีเลย โอ้โหช้ำทั้งใจช้ำทั้งกาย
พอเกิดเหตุนี้เสร็จปุ๊บเธอเลยรีบไปแจ้งความที่โรงพักสำโรงเหนือ
แต่อะไรรู้ไหมตำรวจบอกว่า ดำเนินคดีไม่ได้ให้ลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน
ถ้าถูกทำร้ายอีกครั้งถึงจะแจ้งจับได้
งงมากก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์ในเฟซบุ๊คแทนละกัน
ขอความเป็นธรรมจากประชาชนแทนก็แล้วกัน
เพราะไม่เข้าใจว่าหลักฐานภาพกล้องวงจรปิดก็มี
ทำไมดำเนินคดีไม่ได้ทำไมต้องรอให้ถูกทำร้ายอีกครั้งหนึ่งก่อน

ไม่รักแล้วก็ปล่อยให้ไปเถอะนะอย่าไปทำร้ายเขาเลยนะฮะ

ตำรวจต้องทำงานให้เข้มแข็งกว่านี้ด้วยนะครับ